แต่ว่าคลิปที่จะให้ดูต่อไปนี้ใช้คำว่าเกือบจะเกิดอุบัติเหตุนะคะ เพราะว่ารายเด
คนหนึ่งเนี่ยคือเขาไม่ชินเส้นทางจะไปส่งของสิ่งที่ทำคือเปิด จี พี

โอ้ เจ้าของคลิปกรี๊ดลั่นแบบนี้
ก็ตอนแรกเขาอยู่ซ้ายสุด อยู่ซ้ายสุดแล้วก็จะมาตรงยูเทิร์นตรงนี้
แล้วคือรถยนต์ที่เขาเป็นเจ้าของกล้องหน้ารถเข้ามาทางตรงเลนขวาไง
ครับ โอ้โหเกือบไปเลยอะถ้าเกิดมาเร็วกว่านี้คุณนึกสภาพออกไหม
แน่ ชนจังบวกไม่เบรกแน่เลยนะคะเนี่ยค่ะ
เป็นคลิปเกือบเกิดอุบัติเหตุที่ที่ฉันบอกไปนะฮะรายเดอร์
จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณจุดยูเทิร์นหน้าวิทยาลัยพละศึกษาจังหวัดลำปาง
ถนนเนี่ยมีเสาไฟส่องสว่างแต่ก็มันมืดไง อืม
มืดค่ำลักษณะทัศนวิสัยในการมองเห็นมันก็ไม่ได้ดีเท่าที่ควรนะคะครับ
ทีนี้เรื่องของเรื่องเนี่ยรายเดอร์เขาจะไปส่งของให้กับลูกค้า
เออยูเทิร์นขวาพี่แกก็ตัดซ้ายไปขวาเลยค่ะ
เบนขวาออกไปทันทีเลยนะคะแล้วเกือบจะไปตัดหน้าหน้ารถของเจ้าของคลิปนะคะ

คนในพื้นที่บอกว่าเป็นจุดกลับรถของรถที่มาอีกฝั่งหนึ่งนะ
ไม่ใช่ฝั่งของรายเดอร์นะ ใช่ ฝั่งนี้เขาห้ามกลับใช่ไหม
ประกอบกับว่าถนนมืดด้วยอาจจะทำให้รายเดอร์เนี่ยอ่า

ซ้ำสองคือดีนะไม่มีรถตามหลังมา
ไม่อย่างนั้นแล้วอาจจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนได้นะคะ
สุดท้ายแล้วสองฝ่ายลงมาขอโทษขอโพยกันจบข่าวด้วยดีค่ะ